ช่วงที่เกิดเหตุตอนนั้นให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ครับเมื่อตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเราก็รายงานรายงานข่าวอยู่ทั้งคู่นะครับ
ก็เป็นการไลฟ์สดสรุปสถานการณ์การชุมนุมที่ทำเป็นปกติอยู่แล้ว
แล้วก็จังหวะนั้นก็เหมือนมีเสียงอะไรเกิดขึ้นเราก็เลยหันไปดูกัน
ถ้าคุณผู้ชมเห็นในคลิปก็จะเห็นว่าเราสองคนพยายามหันไปดูข้างว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วสักพักหนึ่งก็ปรากฏว่ามีเสียงดังคล้ายวัตถุระเบิดดังมา

ว่าไปตั้งหลักก่อนว่าอะไรยังไงอยู่ตรงไหน
แต่ว่าผู้ช่วยของเราเนี่ยที่เป็นคนถือกล้องไลฟ์เนี่ย

แต่ว่าพอดีกล้องเขาบังเอิญจับได้

หันไปดูเพราะว่ามันมีความชุนละมุนอะไรเล็กน้อยเกิดขึ้น

แต่พอมีเสียงดังปั้งเนี่ย

วิ่งไล่กันมาก็มีเสียงอีกระยะหนึ่ง

เสียงนั้นที่ดังเนี่ยประมาณกี่นัดได้ตอนนั้น
ตอนตอนเสียงด้วยเสียงเป็นเสียงแบบไหน

ก็คือดังปึ้งลงตรงตรงลงตรงข้างเราเลยเพราะว่าเรา
ไปเห็นคลิปตอนหลังไงว่ามีคนที่เป็นชายคนหนึ่งใส่หมวกกันน็อกสีขาวที่ใส่กางเกงสีครีมเนี่ยก็ปามาจากด้านหลังพอปามาจากด้านหลังพอผมหลบกันปุ๊บผู้ช่วยเราที่ไปตามไปจับภาพได้
ก็กลับมากลับมาเราก็รายงานสถานการณ์

แต่ว่ามันมีความชุนละมุนเกิดขึ้น
อยู่ตรงบริเวณที่ก่อนหน้านี้อากาศเขา

มันอยู่ตรงสารพระพรมที่อยู่ตรงหน้าเม

เหมือนจบกิจกรรมแล้วก็ถ่ายกัน
ถ่ายกันก็ปกติแล้วก็หันไปดูไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น

แต่ว่าผ่านไปสักพักหนึ่งหันมา
ก็เห็นระเบิดมาแล้ว

พอจะบอกได้ไหมว่าเป็นใคร?

เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ากลุ่มไหนเพราะว่าเราไม่รู้เราไม่รู้เขาเป็นใครเลย ใส่หมวกกันน็อก แต่คือใส่หมวกกันน็อก ใส่หมวกกันน็อกนี่คือมาเห็นตอนตอนตอนเป็นคลิปแล้วใช่ตอนเป็นคลิปแล้วคือ ใช่คือตอนคือตอนนั้นพอกลับมาตั้งหลักได้เนี่ยเราก็วิ่ง เขาอยู่ด้านหลังเรา
กลับมาที่บริเวณจุดที่มีการชุลมุนที่อยู่ที่พื้นที่ที่เรายืน
กันอยู่เนี่ยเพราะว่ามันมีผู้บาดเจ็บก่อนตอนแรกที่อยู่บริเวณใต้สะพานลอยครับ
มีผู้บาดเจ็บก็ได้ยินว่ามีการขอรถพยาบาล

แล้วก็เปิดช่องทางการจราจรตรงนี้
ที่เขาตรวจกันอยู่นี่คือเป็นจุดที่

ไม่แน่ใจเป็นจุดที่ได้รับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
คือจุดที่ล้อมเนี่ยคือมีเป็นจุดที่มีคนได้รับบาดเจ็บทั้งนั้น
เราไม่เห็นเลยว่าเขายิงเขาปลาระเบิดตรงไหนเนี่ย
เพราะผมหลบกันอยู่คือได้ยินแต่เสียงอย่างเดียว
แล้วก็มาเห็นจากคลิปที่หลังด้วยซ้ำว่า
ที่หลังคือปลาจากหลังเราตรงที่เราอยู่ตรงบริเวณรายงานข่าว
แต่ว่าตรงบริเวณจุดนี้เราไม่เห็นครับ
คนเจ็บเนี่ยไม่ยังไม่แน่ใจครับแต่ว่าแต่ว่าเห็นมีการลำเลียงออกไป

ครับ โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ที่ว่ามีคนที่ปลาอะไรสักอย่างแล้วอยู่ข้างหลังเขาพอดี
นะฮะก็เปิดใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
เขาบอกว่าไม่ทันสังเกตเห็นด้วยซ้ำค่ะ

ยาวปลาอะไรสักอย่างออกไปเนี่ยเดินผ่านหลังเขาไปพอดี
คือคลิปนี้นะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็ไปปลาเนี่ย

ซึ่งก็ไม่สามารถระบุได้นะคะ ว่าคนที่ปานั้นเป็นใคร ครับ
ฝ่ายไหนอะไรยังไงซึ่งก็ต้องรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ค่ะ